คุณผู้ชมคะ ทุกวันต้องมีข่าวตี ครับ
ถ้าวันไหนไม่มีเหมือนไม่ได้อ่านข่าว
รอบนี้ค่ะเสียงลากมีดไปกับถนนเคร่ง เสียง ครับ
ปืนแล้วก็วัยรุ่นตีกันที่สุรินถิ่นเมืองช้างค่ะ
โอ้โหมาแบบนี้เลยอะคุณผู้ชมแล้วชาวบ้านอะเขาบอกว่าเขาจะ
อยู่กันยังไง นี่เป็นวงจรปิดของอบต.
ก็ยกพวกมาตีกันกลางถนนแบบนี้คือช่วงที่กล้องจับภาพ
ได้เป็นช่วงที่มีวัยรุ่นกลุ่มนึงวิ่งผ่านไป

หลังจากนั้นพอตีกันละแล้วก็แยกย้ายกันไป
นี่เกิดขึ้นช่วงประมาณสักกลางดึกของเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านหวาดผวาค่ะ คือเขาบอกว่าไม่มีใครกล้าออกมามาดูเหตุการณ์เลยนะ เลยรีบโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง
เจอไหมล่ะไม่เจอค่ะเหลือแต่ความว่างเปล่า
คือคงหนีกันไปหมดแล้วอะอย่างในอำเภอจอมพระเองก็บอกว่า
จริงตำรวจลงพื้นที่พอได้รับแจ้งแล้วลงไปภายในสิบห้านาทีเลยนะ
แต่ว่าไม่เจอกลุ่มวัยรุ่นแล้วแล้วไปตรวจสอบต่อที่พวกโรงพยาบาล
ว่าเอ๊ะมีกลุ่มวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บมารักษาไหมปรากฏว่าไม่มีค่ะ
ถามจากชาวบ้านถามจากผู้นำชุมชน
คือเขาบอกว่าไอ้คนที่ก่อเหตุคงไม่ใช่คนในพื้นที่จอมพระหรอก
อาจจะเป็นวัยรุ่นที่อื่นแหละนัดมาเคลียร์กันแล้วก็คงตกลงกันไม่ได้
ทะเลาะกันผู้นำชุมชนเองก็ไปตรวจสอบนะ
ปรากฏว่าวัยรุ่นในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มีมาร่วมก่อเหตุแบบนี้
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องไปตามต่อว่า
วัยรุ่นจากกลุ่มไหนหมู่บ้านไหนต่างอำเภอต่างพื้นที่มาก่อเหตุนะคะ